ชีวิตต้องสู้นะฮะเคยอยู่วงหางเครื่องก็เป็นหางเครื่องนะวงลูกทุ่ง
ตอนนี้เนี่ยเป็นหางหมูแทนเพราะต้องทำนาหากินคือตัดย่า
และให้อาหารหมูเห็นหางหมูทุกวี่ทุกวันครับ แต่ต้องลุยต่อไป

หันมาจับอาชีพอื่น จับอาชีพอะไรบ้าง ตัดหญ้า ตัดหญ้าดายหญ้า แล้วเวลาตัดหญ้าเนี่ยให้เกรงวงขาไว้
เพราะว่ามันเหวี่ยงฮะมันเหวี่ยงค่อนข้างแรงเกงวงขาไว้นี่ตัดด้วยความละเมียดละไม
จากนั้นมาตัดย่าก็ยังไม่พอกินต้องไปให้อาหารหมูด้วยฮะ
นี่ฮะยกอาหารต้องไปให้อาหารหมูด้วยทำเองทุกขั้นตอนเลย
ส้นสูงเบอร์นี้เลย แต่ชุดต้องเต็มนะฮะถ้าหากไม่ได้ชุดนี้เนี่ยอย่าเรียกว่าปิ่น สีเป็นอัน ขาด ปิ่น สี
คนนี้คนดังจริงจังหวัดร้อยเอ็ดนะโควิดชีวิตต้องสู้ให้อาหารหมูเด้งหน้าเด้งหลังให้หมูดู
หนูบอกพี่เมื่อไหร่พี่จะให้อาหารพวกผมสักที หิวจะแย่อยู่แล้วไม่ได้ตามสเต็ปต้องมีการเด้งก่อน เออ
เด้งให้หมูดูก่อนฮะใครจะคาดคิดว่าชีวิตจะพลิกผันขนาดนี้เหมือนชีวิตดิ่งแต่มันต้องเดินต่อไป
พอเดินต่อไปแต่งตัวแต่งเนื้อแบบนี้ เล่นแบบนี้เล่นใหญ่ขนาดนั้นคนดูเป็นล้านแล้วนะ
และการแต่งหน้าต้องแดงอย่างนี้เหรอ ถ้าชุดไม่แดงแรงไม่มี เป็นแบบนี้นี่คือเมื่อก่อน ใช่
เมื่อก่อนตอนที่ยังเป็นลูกทุ่งอะนะเป็นหางเครื่องวงลูกทุ่งร้องเพลงได้ด้วยเต้นได้ด้วยนะฮะ
วันเดียวไอ้ชุดชุดที่เด้งไปเด้งมาที่ให้อาหารหมูนะอันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้ตอนตอนที่ยังทำมา หากินได้อยู่ โอ้
ดูลีลาการเด้ง เพราะฉะนั้นการดายหญ้าการตัดหญ้าด้วยวงขา เกรงขนาดนี้ไม่มีปัญหาใดๆ เต้นแรงมาก
ต่อให้เหวี่ยงต่อให้ปาดขนาดไหนไม่มีปัญหาฮะ
ขอยินดีอย่างนี้นะปิ่นสีคุณสุดยอดจริง
ให้กำลังใจคนสู้ชีวิตในยุคโควิด
ถ้าชุดไม่เต็มแบบนี้ทำแบบนี้ไม่ได้นะ
ไม่มีแรงหมดแรงขาจะไม่มีแรงเลย
แบกจะไม่ได้เลยแต่พอใส่ชุดแต่งหน้าปุ๊บสีแดงสาดใส่เปร๊บ
ยกมาเถอะสองกระสอบซ้ายขวา
สบายใจได้หมูหมูหมูพี่เร็วหน่อยหิวจะแย่อยู่แล้ว
นะฮะนี่คือความน่ารักของยุคโควิดชีวิตต้องสู้นะครับ ชอบอะ

เออลองดูคุณสาดสีแดงใส่หน้า แล้วเต้นแข่งกับพี่เปลี่ยนสีเออ